ก็วันนั้นเฟิร์นไปทำธุระที่ตึกแถวแถวสุขุมวิทอะค่ะแล้วพอดีเฟิร์นก็จะ
แล้วแบบเราก็ฉีดชำระล้างตามปกติโดยที่ไม่ได้เช็คมาก่อนว่าน้ำมันแรง
แค่ไหนค่ะ ปกติเฟิร์นจะเข้าห้องที่สองจากห้องแรกใช่ไหมคะแต่ว่า
ว่าวันนั้นห้องน้ำมันไม่ว่างพอดีก็เลยไปห้องถัดไปค่ะ ปกติเวลาเราเข้าเนี่ยเราต้องเช็คก่อนทุกครั้งใช่ไหม ใช่ใช่ปกติแทบจะแบบเก้าในสิบครั้งก็จะเช็คตลอด
ค่ะวันนั้นมันอาจจะแบบลืมอะด้วยความที่เราคุ้นเคยว่าเออที่นี่เราเข้าบ่อย
เจ็บเจ็บแบบโอ้นั่งแบบโอ้หน้าสั่นเลยอะค่ะแบบเจ็บเจ็บ
ก็แบบนั่งนิ่งอยู่สักพักนึงแล้วก็แบบออกมาออกมาคุยกับเพื่อน
โหเจ็บมากเลยอะแรงแรงอย่าเข้านะเธอห้องเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย

เหตุเกิดประมาณวันจันทร์ใช่ไหมคะวันนั้นทั้งวันก็ก็แบบใจ
นั่งแบบนั่งหุบขาไม่ได้เลยอะค่ะ แล้วก็พอมันผ่านไปช่วงกลางคืนก็แบบ
มันก็ยังเจ็บอยู่นะแล้วพอวันอังคารก็คือ โอ้ลุกลุกแทบไม่ไหวอะ
คือก็คือเจ็บมากแล้วก็เริ่มคิดคิดว่าแบบเริ่มพูดกับเพื่อนแล้วว่าเออ
หรือว่าเราควรไปหาหมอดีแต่แบบเราก็อายอะเป็นผู้หญิง
ไปหาหมอภายใน จนข้ามไป วันวันอังคารค่ะตอนกลางคืน
เฟิร์นไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนแอดมิทที่เข้าโรงพยาบาลพอดี
ก็ดีขึ้นนะคะนิดนึงก็ดีขึ้นนะคะนิดนึง
แล้วก็คุยคุยกับเพื่อนว่าเออถ้าวันพุธไม่หายจริงอะไรอย่างนี้ก็จะไปหาหมอ

วันไหนเจ็บนานไหมเจ็บนานหรือยังอาการเป็นยังไงบ้าง

เขาบอกว่าเป็นยังไงคะ เอ่อ
เหมือนว่าไปโดนตรงปลายท่อปัสสาวะพอดีค่ะ

ไปหาหมอมาแล้วตอนนี้อาการผ่านมาประมาณเกือบอาทิตย์นะคะเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นตามลำดับอะค่ะแต่ว่าก็ยังไม่หายสนิท
นั่งมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบเจ็บกระเทือนก็ไม่ค่อยได้ค่ะ
ช่วงนี้ก็งดใส่กางเกงยีนรัดๆปกติตัวเองเป็นคนใส่กางเกงขาเดฟตลอด
ช่วงนี้ก็เปลี่ยน มาใส่กางเกงหลวมๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าเข้าห้องน้ำทุกครั้งต้องเช็คค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้จริงๆเท่าที่คุณหมอแนะนำมาคือสายชำระ
มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เสมอไปอะค่ะ
อาจจะแบบถ้าไปข้างนอกก็ใช้ทิชชู่หรือว่าเป็นทิชชู่เปียกของส่วนตัวของเราดีกว่า
ก็อยากบอกว่าเช็คกันดีๆนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากคือมันอาจจะนอกเรื่องตรงนี้จะเป็นนิดนึง
แต่ด้วยความที่ข่าวของเราไปในหลายช่องทางมากสำนักข่าวต่าง
หรือว่าเว็บไซต์หรือว่าในเฟซบุ๊คต่าง
แล้วก็มันก็จะมีบางคนที่คอมเมนต์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ในเชิงลามกมั่งหรือดูไม่ให้เกียรติกันมั่ง
จริงเฟิร์นมองว่าการให้เกียรติกันในฐานะมนุษย์คนนึง

ก็อยากให้เราทำงานตรงนี้นิดนึงด้วยค่ะ